เศรษฐีฮ่องกงลั่นพร้อมยกสินสอด หกพัน ล้าน
ให้หนุ่มที่แต่งงานกับลูกสาวเลสเบียน

ซีจิวเจ้าก็นี่ไงเศรษฐีฮ่องกงคนนี้ไง เขาเป็น โอเค

เขาเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านชาวฮ่องกง

ไม่ได้เป็น อยากเป็นมาก อยากเป็นญาติ

ที่มาตามขอจีจี้เจ้า

สำหรับเจ้าพ่อนักลงทุนผู้ร่ำรวยมหาศาลชาวฮ่องกงนะฮะ

บอกว่าจะเสนอสินสอดเป็นเงินจำนวนหกสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ

ที่สามารถตามพิชิตใจจีจี้เจ้าลูกสาวของเขาได้นะครับ

แต่ล่าสุด มีผัวแล้ว
ปีหกศูนย์ สิบเอ็ด มกรานี้

รายงานบอกว่าซีซิลเจ้า
พร้อมเสนอสินสอดนะครับเพิ่มอีกสามเท่า

นะครับเขาบอกเป็นเงินหกพันล้าน

ที่จะเปลี่ยนใจลูกสาวสุดที่รักให้กลับมาเป็นหญิงแท้นะครับ

ซึ่งอย่างที่กล่าวก่อนหน้านี้นะครับ
ปี ห้าห้า ซียูเจ้าเนี่ยนะครับได้ออกมาประกาศหาลูกเขย

เสนอตัวเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าคน
สองหมื่นคน แต่จีจี้ ไม่ชอบ จีจี้ไม่ชอบยังชอบดนตรีไทยอยู่ ซีซิเจ้าไม่ชอบจีจี้ จีจีเจ้า
เกอร์กรุ๊ป นะฮะชอบชิงฉาบอยู่นะครับซึ่งคบหาดูใจอยู่กับแฟน เขาคบหาอยู่กับแฟนสาวคนนี้มาเก้าปีแล้วนะฮะ
ปฏิเสธไม่ยอมแต่งงานกับใครทั้งนั้นนะครับ
เวลาผ่านไปสองปีตอนนี้เนี่ยให้เป็นสองเท่าเลยนะฮะ

พ่อก็รู้อยู่แล้วว่าลูกไม่เอาวะ

เหมือนเราจะไปมีเมียอย่างนี้เนาะมันก็ทำไม่ได้หรอก

เขาบอกเลยเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์

หรือคุณแม่หรือว่าเราก็ทำใจหลับหลับหูหลับตาไป

จะให้บอกชื่อเพื่อนไหมล่ะ แล้ว

ปุ๊บแล้วก็เอาไวอาก้าให้ฉันกิน

เธอจะไปเอาจากผู้หญิงมันไม่ได้อยู่แล้วไอ้บ้า
คือใครก็ได้ที่สามารถมาพิชิตใจลูกสาวเขาได้

เขาก็จะให้๑๘๐ล้านดอลลาร์หรือว่าหกพันสี่ร้อยล้านบาท

แต่เขาเป็นเลสเบียนเขาเป็นผู้หญิงนี่แหละ